คนดวงดีคนดวงเฮงดิฉันยกให้เลย

อืม พี่นางสิริพร
อันดับหนึ่งเลยนะคะทุกงวดจริงเลย
เล็กน้อยก็ติดไม้ติดมือตลอด

รูปเมื่อสักครู่นี่คือรูปเก่านะ

ดวงดีดวงเฮงสุดยกให้พี่นาง

รายงานเรื่องข่าวดีของพี่นางเนี่ยแทบทุกงวดเลยจริงนะ

ไม่ใบ้หวยอะไรแบบนี้นะ
เล็กน้อยอาศัยดวงตัวเองแล้วกัน
ดูเอาก็ใช้วิจารณญาณกับเอาเอง

จ้องทุกอย่างไม่ว่าพี่นางสิริพรจะขยับตัวทำอะไร
ไม่ได้ไปเช็คหรอกเพลงอัลบั้มใหม่เพราะว่าอะไร

ทะเบียนอะไร ไฮโซโบใหญ่ซูมเข้าไปซิ

พี่นางไปถอยรถหรูมานะคะ

รวยโสดนะคะแล้วก็พี่นางเอ่ยปากเลยว่าเห็งใช่ไหมคุณพอบอกว่าเฮงเท่านั้น
แหละหลายคนก็มาสาธุจ้า
ไปถึงอีกหนึ่งคนค่ะขาประจำบันเทิงไทยรัฐของเราเหมือนกัน
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยผู้ห้อยมาด้วยความดี
ดวงเฮงจริงเลย
นี้เล่นใหญ่เล่นโตอีกแล้วจ้า
สวมบทคนขายลอตเตอรี่นะคะเปิดแผงให้ดูเลยนะคะ
กติเขาก็ซื้อเยอะอยู่แล้วอุดหนุนรัฐบาลมาคราวนี้
ว่าจะเป็นคนขายเองหรือเปล่านะคะ พี่มนต์สิทธิ์ก็ เป็นมุกแก
ขนมาเพียบเลยทั้งสองตัวสามตัวนี่ยังไม่รวมลอตเตอรี่อีกปึกใหญ่นะคะเลขอะไรบ้างก็ให้ภาพของเราเป็นคำตอบคุณผู้ชมคงจะ เอา นิ้วซูมในทีวี ไม่ได้ ใช่ มันเยอะมาก
และพี่มนต์สิทธิ์เขาก็มาพร้อมคำเตือนเหมือนเดิมนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงดวง
เพราะการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยต้องทำงาน
แต่ดิฉันว่านะคะที่เห็งที่ปังที่สุดก็ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

ดาราที่เคยอยู่ช่องเจ็ดแต่ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยไปรำถวายจริงเนี่ยก็เป็นความเชื่อนะ

ว่าแล้วไปเจอน้ำหวานก็ถามนิดนึงว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม

วันนี้คือมีพิธีทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์จริงจัง

เราก็อยากให้การถ่ายทำผ่านไปได้ราบลื่น

คือมันต้องเลือกเลขอะไรแล้วเขาเอาเลขมาจากไหนกัน
ออนไลน์ของเราก็ว่ากันไปนะคะ ก็ที่เห็นเมื่อสักครู่เป็นละครเกี่ยวกับแม่ย่านาง เป็นเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่งกันนิดนึง